คือธรรมดาเราไปเที่ยวที่เขื่อนแม่กวงเนี่ยก็จะเห็นสภาพที่สวยงามอยู่แล้ว
ทัศนียภาพทั้งธรรมชาติภูเขาน้ำในเขื่อนที่มันสะท้อนเงาของภูเขา
โอ้โหแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตของชาวบ้าน
ตอนนี้จะมีสะพานแฝดคู่แรกของเชียงใหม่

อยากจะอู้คำเมืองชวนกันไปเที่ยวนะดอยสะเก็ดเจ้า

นี่ฮะสวยมากนะครับแล้วเขาบอกว่าจริงแล้ววัตถุประสงค์การก่อสร้างคือ
จะเป็นเส้นทางเชื่อมต่อเส้นทางคมนาคม
เพราะว่าคนในหมู่บ้านป่าศักดิ์งาม
แต่เดิมไม่สามารถที่จะออกมาจากหมู่บ้านได้
ถือว่าเป็นหมู่บ้านในหุบเขานะ
จะออกมาทั้งทีเนี่ยโอ้โหต้องพายเรือข้ามน้ำข้ามฟ้ามา
แล้วก็หรือไม่ก็อ้อมเส้นทาง

แต่ทีนี้มีการสร้างสะพานแบบนี้แล้ว
จะเป็นสะพานแขวนฝาแฝด

เขื่อนแม่กวงอุดมธารา

ก็เลยจะเชื่อมระหว่างเขื่อนแม่กวง
กับบ้านป่าศักดิ์งามตำบลวงเหนือขออภัยตำบลลวงเหนือ

จะเปิดให้ได้ใช้งานกันแล้วนะครับ
นี่เตรียมสถานที่ที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ได้แล้วครับ
ธรรมดาคนไปเที่ยวดูเขื่อนอยู่แล้วนะคุณทั้งสอง ครับ

แต่ทีนี้พอมีสะพานแขวน
ขึ้นแล้วก็เป็นสะพานแฝดอีก

ดีนะ แล้วก็เป็น ประโยชน์ แต่ ว่า เขาบอกว่า
เริ่มแล้วนะฮะ เริ่มแล้วครับ นี่นี่อะไรครับเนี่ยเนี่ย
มีคนเอาแม่กุญแจไปแขวนแล้วครับ

เอาแม่กุญแจแห่งรักนิรันดิ์มาผูกมาแขวนไว้

แม่กุญแจแห่งรักนิรันดิ์
ผูกไว้ติดไว้เลยไม่ให้ไปไหน

แต่ว่าก็อย่าลืมนะทางการ

ใช่เรื่องน้ำหนักของแม่กุญแจทั้งหลายทั้งแหล่นะฮะ
อีกหน่อยจะเป็นแลนด์มาร์คแล้วนะครับ
แล้วก็จะให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวถ่ายภาพกัน

คนเริ่มไปถ่ายภาพกันแล้วนะครับ

ก็ต้องมาชมช่วงเย็น
พระอาทิตย์ใกล้จะรับขอบฟ้า

ภาพที่เราเห็น

พระอาทิตย์ตกที่บริเวณหลังเขา
แต่แสงยังสาดทะลุผ่านมา
สะท้อนผิวน้ำของเขื่อนแม่กวง
เห็นเงาของภูเขาเรือนราง
เงาของเธออยู่ตรงนั้น

มองอาทิตย์กำลังจะลาขอบฟ้า

สีความมืดมิดกำลังมา
เราไปเที่ยวกันเองเลยดีกว่าไหม
บรรยายไงอยากจะให้ไปชม
ครับที่เขื่อนแม่กวงอุดมธาราที่อำเภอดอยสะเก็ด

แลนด์มาร์คแห่งใหม่แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับ